ทุกผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ในกรุงเทพนี่แหละแถวรัฐพร้าวนะ ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบสองปีนะครับ
ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนที่อยู่บนชั้นสามของบ้าน

ลูกชายอายุสิบเจ็ดปี

นี่นะฮะเป็นลักษณะบ้านที่เป็นตึกคูหาแบบนี้นะฮะ
ญาติพี่น้องบอกเขาเป็นบ้านแบบกงศรีอะ
อยู่รวมกันพี่น้องหลายครอบครัว

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
สนรัฐพร้าวก็ไปตรวจสอบนะครับ
แถวแถวบางกะปินี่กู้ภัยก็มานะฮะ ผู้เสียชีวิตอายุหกสิบสองนะครับ
ถูกแทงด้วยของมีคมสี่แผลใต้ราวนมซ้าย หลังศีรษะที่ขาซ้ายแล้วก็ขาขวาด้วยนะครับ
มีมีดปอกผลไม้ตกอยู่หนึ่งเล่มคนก่อเหตุคือลูกชายของผู้ตายอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
หลังก่อเหตุหนีไปอยู่แถวตลาดบางกะปิ ส่วนภรรยาของผู้ตายแล้วก็แม่ของผู้ก่อเหตุ
บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าลูกชายเป็นเด็กพิเศษนะฮะเป็นออทิสติก แล้วก็ต้องรักษาเกี่ยวกับอาการทางจิตเวชมาตลอด
ปกติอยู่โรงเรียนประจำที่จังหวัดระยอง เพิ่งไปรับกลับมาอยู่บ้านเมื่อ ยี่สิบสอง กันยายนนี่เอง
เนื่องจากช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมแต่ลูกชายเนี่ยไม่ยอมกินยานะฮะพฤติกรรมของลูกชายเนี่ยนะครับ
จะชอบนั่งรถเมย์เที่ยวคนเดียวคือแบบนั่งรถเมย์ได้ทั้งวันคุณแม่บอก
ก่อนเกิดเหตุสามสี่วันก่อนหน้านี้ ลูกชายเคยขอเงินพ่อห้าหมื่นบาท
บอกจะเอาไปซื้อบริษัทรถทัวร์ ก็ชอบนั่งรถเมย์นั่งรถทัวร์เที่ยว
แต่พ่อไม่ให้ ก็ในมุมคุณพ่อก็คงเข้าใจว่าแหมใช่ไหมมันก็จะไปซื้ออะไรยังไงล่ะบริษัทรถทัวร์
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ลูกชายก็ไปคุยกับพ่ออีกถึงห้องนอน เรื่องจะขอเงินไปซื้อบริษัทรถทัวร์
พ่อก็ไม่ให้อีกบอกมันซื้อไม่ได้หรอกจะซื้อยังไง แล้วบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวพ่อจะพาไปหาหมอ
คาดว่าลูกชายคงโกรธมีเสียงดังเอะอะโวยวาย แล้วลูกก็วิ่งลงมาที่ชั้นล่าง
แล้วก็วิ่งหนีออกจากบ้านไป พอภรรยาขึ้นไปดูข้างบน
ก็พบว่าสามีถูกแทงเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ

จนกระทั่งห้าทุ่มครับทุกผู้ชมครับ
ลูกชายของผู้ตายคนก่อเหตุที่ว่าหนีไปฮะตั้งแต่

เช้าวันนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาออกมาจาก
ห้องคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพักนะฮะ
เพื่อพาไปส่งโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพญา
ก็ต้องไปตรวจสอบอาการทางจิตเวทด้วยนะ

นะฮะเรื่องทางคดีความก็เดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ
คุณพัชรวรินนะครับผู้สื่อข่าวของเรา วันนี้ก็ได้ไปตามเรื่องนี้นะฮะ
คือเพื่อนบ้านครอบครัวเองก็ยังทำใจกันไม่ได้
ขณะเดียวกันช่วงบ่ายที่ผ่านมาน้องสาวของผู้ตายได้รับศพพี่ชาย
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบึงทองหลางนะครับทุกผู้ชมครับ
น้องสาวของผู้ตายบอกว่าที่บ้านเนี่ยอยู่กันเก้าคนเป็นครอบครัวใหญ่แบบกงศรี
พี่ชายเนี่ยเขาอยู่สามคนพ่อแม่ลูกที่ชั้นสามของบ้านนะฮะ
ขณะเดียวกันตัวหลานชายเนี่ยที่เป็นคนก่อเหตุก็เป็นออทิสติกตั้งแต่เด็กเลย
กินยามาตลอดแต่ทีนี้ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ยอมไปหาหมอไม่ได้กินยาด้วย
หลานเนี่ยเคยบอกบอกยานี้มันเป็นยาเป็นยาคนบ้าเขาก็เลยไม่กินนะฮะ
รับว่าที่ผ่านมาหลานเนี่ยเอาแต่ใจขี้โวยวายเวลาไม่ได้ดังใจนะฮะ
แต่กับคนรอบข้างเนี่ยไม่เคยทะเลาะกัน
เขาก็รักพ่อเขานะ แต่ก็ไม่รู้ว่า คือเขาเป็นออแกติก แล้วเขาไม่ยอมกินยา

เขาเครียดเขาจะปี๊ดขึ้นมาเลยไง
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปขัดใจตรงไหนก็ไม่รู้
เป็นเป็นปีแล้วล่ะเขาไม่กินกินมั่งไม่กินมั่ง

น้องเขาบอกมีคนบอกว่ายาคนบ้า เขาก็เลยไม่กิน
เราบอกไม่ใช่มันเป็นวิตามินนะเขาก็ไม่กิน
นี่ฮะทาง น้องสาวผู้ตายนะฮะก็เป็นอาของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าหลานชายเนี่ยชอบนั่งรถเมย์ชอบนั่งรถไฟฟ้า
ชอบนั่งรถทัวร์คือชอบแบบชอบแบบคลั่งไคร้อะนะฮะ
คือเขาออกจากบ้านไปเนี่ยบางทีคือนั่งรถเมย
เพื่อนั่งรถเมย์แบบสุดสายนะฮะ
พอสุดสายแล้วก็ขึ้นอีกทีนึง
เพื่อนั่งแบบสุดสายกลับมาอีก
เขาฝันอยากจะมีรถเมย์ให้ได้เป็นร้อยคัน
ก็ญาติญาติก็เคยพยายามบอกเขาบอกโอ้โหมันไม่ได้หรอก
มันจะซื้อยังไงได้เป็นร้อยคัน
มันเป็นของรัฐบาลเราซื้อไม่ได้หรอก
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็มีความฝันของเขาตลอด
จนกระทั่งก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนก็จะเตรียมเรียกพยานแวดล้อม
หรือว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์อยู่ในบ้านในวันนั้นมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
จากนั้นค่อยกลับมาดำเนินคดีทางกฎหมายกันอีกทีหนึ่ง